พูดถึงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง
คุณผู้ชมก็ทดลองใช้มาเกือบเดือนแล้วนะ
แต่ว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเก็บค่าบริการแล้วจะเป็นเท่าไหร่

ทางคณะรัฐมนตรีครับได้เห็นชอบร่างข้อบังคับ
ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ที่กำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง
ระยะทาง ยี่สิบสาม สถานี
โดยจะคิดอัตราเริ่มต้น สิบห้า บาทครับ
และไปสูงสุดเนี่ยสี่สิบห้าบาทถ้าคุณนั่งจนสุดสายเลยนะ
ให้เก็บค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียว
อย่างเช่นจากสายสีน้ำเงินมาต่อสายสีเหลือง
ให้ได้ส่วนลดค่าแรกเข้าครับ
และการจอดรถสำหรับอาคารจอดแล้วจร

กับสายสีน้ำเงินสายสีม่วงและสายสีเขียวครับ
เขาจะเริ่มเก็บตั้งแต่ สาม กรกฎาคม

และเรื่องนี้ต้องรู้เหมือนกันครับที่ประชุมคอรมอ
รับทราบความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า
และการใช้สิทธิจากผู้ลงทะเบียน สิบเก้าล้านหกแสนคน
โดยสถานะปัจจุบันของกองทุนประชารัฐสวัสดิการ
เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมในปีงบประมาณ หกหก
จากงบ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท จัดสรรสวัสดิการแก่ผู้ถือบัตรแล้ว สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
ปัจจุบันครับเหลืองบประมาณส่วนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ขณะเดียวกันยังมีผู้ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนรายด้วยกัน
ทางรัฐบาลก็ย้ำให้รีบยืนยันและใช้สิทธิในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนไปยังวัยรุ่นน้ำท่อมครับใครชื่นชอบการดื่มน้ำท่อมเนี่ย
หมอหมูหรือว่านายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีครับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็เตือนว่าการดื่มน้ำกระท่อมในปริมาณมากเป็นเวลานาน
ว่าปัสสาวะเนี่ยจะสีเข้มมากและผิวจะออกเหลืองๆครับเมื่อตับคุณถูกทำลาย
ไตก็จะทำหน้าที่พิเศษในการกรองสารพิษจากร่างกายแทน พอทำหน้าที่แทนแบบ
ไตมันทำงานหนักคุณผู้ชมพอทำงานหนักมากขึ้นอาจจะนำไปสู่ภาวะไตวายได้ครับ
ดังนั้นใครดื่มน้ำกระท่อมนานแล้วพบว่าปัสสาวะมันเข้มมากแล้วผิวเหลืองเนี่ย
หยุดดื่มก่อนดีกว่ารีบไปพบแพทย์เพื่อให้วินิจฉัยรักษาโดยด่วนครับ